มาดูเหตุเพลิงไหม้ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้กัน
โรงงานรีไซเคิลพลาสติกแล้วก็มีความเสียหายเกือบล้านบาทครับ
เจ้าหน้าที่ก็เร่งฉีดน้ำสกัดไฟไหม้โรงงานรีไซเคิลพลาสติก
ตั้งอยู่หมู่ห้าตำบลนาดีอำเภอเมืองสมุทรสาคร
ก็ใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงจึงสามารถควบคุมเพลิงไว้ได้นะครับ
โดยนายแคนชาวไต้หวันซึ่งเป็นเจ้าของโรงงาน

เป็นโรงงานสำหรับรีไซเคิลแผ่นยางและพลาสติกเก่า
ก่อสร้างเป็นตัวอาคารชั้นเดียว
ตั้งอยู่บนเนื้อที่ เก้าร้อย ตารางเมตรนะครับ
โดยได้มาเช่าพื้นที่ดังกล่าวเพื่อสร้างเป็นโรงงานขนาดเล็ก
สำหรับรีไซเคิลพลาสติกจำพวกยางล้อรถเก่า
แล้วก็ยังเก็บเม็ดโฟมเพื่อผลิตแผ่นยางจำหน่าย
ซึ่งมาเช่าเป็นเวลานานกว่า สี่ ปีแล้ว

แล้วก็ทำงานตั้งแต่แปดโมงเช้าจนถึงสองทุ่มแหละ
พอเลิกงานแล้วก็จะปิดประตูรั้วที่เป็นสังกษีอย่างแน่นหนาทุกครั้ง
ก่อนเกิดเหตุกลับไปถึงบ้านได้ไม่นาน
ก็มีคนโทรศัพท์มาบอกที่บ้านบอกว่าโรงงานเกิดไฟไหม้
ตัวเองก็เลยรีบขับรถกลับไปดู
ปรากฏว่ามีกลุ่มควันหนาพวยพุ่งขึ้นมา
ก็รีบเปิดประตูสังกฐีของโรงงานเข้าไปในโรงงาน
เห็นเพลิงสีแดงลุกฉานเลยนะฮะ
จากด้านหน้าประตูโรงงานคือไฟมันลุกแบบโหมกระหน่ำแล้วนะครับ
ก็เลยรีบแจ้งตำรวจแล้วก็ขอรถน้ำดับเพลิงเข้าระงับเหตุ
เรื่องต้นคาดว่าค่าเสียหายทั้งหมดไม่ต่ำกว่า๑ล้านบาท
ส่วนสาเหตุนั้นตำรวจคาดว่าเกิดจากไฟฟ้ารัดวงจร
ซึ่งจะได้ประสานกับเจ้าหน้าที่วิทยาการกองพิสูจน์หลักฐานจังหวัดสมุทรสาคร
เข้าตรวจสอบหาสาเหตุของการเกิดเพลิงไหม้ในครั้งนี้ต่อไป
แต่ว่าวัสดุอุปกรณ์ต่างในโรงงานเนี่ย
ล้วนแล้วแต่เป็นสื่อนำเพลิงสื่อนำไฟทั้งสิ้นเลยนะฮะ
พลาสติกแล้วก็โฟมต่างนะครับ